ที่สวบคนั้นมีมติที่จะผ่อนคลายมาตรการ
ให้กิจกรรมและกิจการอีกหลายประเภท

ในขณะเดียวกันยังมีประชาชนอีกหลายกลุ่ม
เดือดร้อนและรอรัฐบาลให้การช่วยเหลืออยู่
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า มาม่าอร่อย
วันนี้ในการประชุมของสบคซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานก็มีมตินะครับที่จะผ่อนคลายมาตรการระยะที่สองนะครับ
ซึ่งจะให้กิจกรรมและกิจการอีกหลายประเภทในส่วนของสีเขียวที่มีความเสี่ยงปานกลางนั้นกลับมาเปิดให้บริการได้พร้อมกันทั่วประเทศ สิบเจ็ด พฤษภาคม
รวมทั้งลดเวลาเคอร์ฟิลล์เป็นห้าทุ่มถึงตีสี่ด้วยติดตามทั้งหมดจากรายงานครับ
กิจการและกิจกรรมที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือสบค มีมติให้คลายล็อกในระยะที่สอง เป็นกิจกรรมกลุ่มสีเขียวที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดในเกณฑ์ปานกลาง
กลุ่มแรกด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตได้แก่การจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มในอาคารสำนักงานโรงอาหารหรือศูนย์อาหารซึ่งยังห้ามดื่มสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้าน
ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์ให้เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าและปิดให้บริการเวลา สองทุ่ม แต่โรงภาพยนตร์สวนสนุกสวนน้ำสนามพระเครื่อง ร้านนวดแผนไทยสปายังปิดต่อไป
ร้านค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่เช่นร้านวัสดุก่อสร้างร้านเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ตลาดค้าส่งขนาดใหญ่ก็ให้เปิดได้แล้วแต่ต้องมีมาตรการควบคุมโรค
กลุ่มที่สองด้านการออกกำลังกายหรือดูแลสุขภาพอาทิคลินิกเวชกรรมเสริมความงามยกเว้นบริเวณใบหน้า
ส่วนที่ยังปิดต่อคือสถานเสริมความงามควบคุมน้ำหนัก สัก เจาะผิวหนัง
และสถานประกอบกิจการอาบอบนวด
ส่วนโรงยิมสถานที่ออกกำลังกายในร่มฟิตเนส
ต้องเป็นกีฬาตามกติกาสากลที่ไม่ปะทะกันเล่นเป็นทีมได้ไม่เกินสามคน
แบบไม่รวมกลุ่มแต่ที่ยังปิดต่อคือสนามมวย
ขณะที่สระว่ายน้ำสาธารณะให้เปิดได้
ทั้งกลางแจ้งและในร่มแต่จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการ
ส่วนกลุ่มสุดท้ายห้องประชุมโรงแรมศูนย์ประชุม
เปิดเฉพาะการจัดประชุมองค์กรหรือหน่วยงาน

และยังให้ปิดการจัดอบรมสัมมนา
จัดแสดงสินค้าจัดงานเลี้ยงในโรงแรม
ส่วนห้องสมุดสาธารณะพิพิธภัณฑ์ให้เปิดได้
ขณะที่กิจการถ่ายภาพยนตร์และวีดิทัศน์
กองถ่ายและส่วนที่เกี่ยวข้อง
ให้ทำได้แต่ห้ามรวมตัวกันเกินห้าสิบคน
นอกจากนี้มาตรการบังคับใช้กฎหมายที่ยังคงไว้คือ
การเดินทางเข้าราชอาณาจักรทั้งทางบก
แต่ลดเวลาจากสี่ทุ่มถึงตีสี่เหลือห้าทุ่มถึงตีสี่
ซึ่งมาตรการคลายล็อกระยะที่สองทั้งหมด
จะเริ่มใช้ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้

กำลังจะเกิดขึ้นประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ได้นำเสนอการคาดการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เมื่อผ่อนปลนแล้วจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น

และจะมีผู้ป่วยวิกฤต หนึ่งร้อยห้า คนในเดือนกันยายน
ซึ่งเป็นปริมาณที่โรงพยาบาลยังพอรับไหว
ดังนั้นขอให้ทำใจกันในระดับหนึ่ง
ว่าหลังจากนี้อาจมีคนไข้เพิ่มขึ้นเป็นสองหลักต่อวัน
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้เซ็นคำสั่งปลดล็อกจีนและเกาหลีใต้
ซึ่งรวมถึงฮ่องกงและมาเกาะ
ออกจากรายชื่อประเทศโรคติดต่ออันตรายแล้ว
ตามความเห็นชอบจากคณะกรรมการวิชาการ

มีความพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุข
ในการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคโควิด สิบเก้า ได้มีประสิทธิภาพ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน